จากวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมานะคะคุณครูสาวจากโรงเรียนมัธยมชื่อดัง
ในพื้นที่อำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมา
ถูกคนร้ายเข้าไปถึงบ้านพักบุกเข้าไปเลยนะไปข่มขืน
แต่ช่วงเวลานั้นเธอไม่ทราบว่ามีคนข่มขืน
เธอกี่คนเพราะว่าถูกผ้าคลุมศีรษะเอาไว้
ตำรวจใช้เวลารวบรวมพยานหลักฐานจับผู้ต้องหามาได้หนึ่งคนนะคะ
เป็นพานโรงของโรงเรียนเดียวกันนั่นแหละ
แต่ทีนี้หลังจากที่รอผลการตรวจชิ้นเนื้อจากเล็บของผู้เสียหาย
มันไปเจอว่ามีผู้ก่อเหตุร่วมด้วยอีกหนึ่งคน
ก็คือพานโรงเป็นกลุ่มเดียวกันนั่นแหละกลุ่มอาชีพเดียวกันนี่แหละ

จับกลุ่มตัวนายพายับราชาอายุสี่สิบสี่ปี
เป็นนักการพันโรงของโรงเรียนมัธยมแห่งนี้ในอำเภอด่านขุนทศนครราชศรีมา
แล้วก็เอาตัวออกจากห้องขังไปที่ศาลจังหวัดศรีคิ้วเลยนะคะหลัง
จากตำรวจควบคุมตัวได้ขณะที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่เลย
หลังจากที่นายพายับมีส่วนเกี่ยวข้องในคดีบุกงัดบ้าน
และเข้าไปข่มขืนกระทำชำราวครูสาวเมื่อคืน สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ
ก่อนเกิดเหตุตำรวจก่อนหน้านี้นะที่จับกลุ่มตัวได้เนี่ย
มีหนึ่งคนไปแล้วเป็นพันโรงเหมือนกัน
ชื่อว่านายจารึกโปรยขุนทศอายุห้าสิบสี่ปี
แต่ว่านายจารึกให้การปฏิเสธ
เข้าไปเก็บหลักฐานในบ้านพักของครู
อีกหนึ่งคนที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย จากการสอบสวนนายพายัพให้การปฏิเสธ
ทุกข้อกล่าวหานะคะตำรวจเชื่อมั่นในหลักฐานที่กองพิสูจน์หลักฐานเนี่ย
ส่งมาให้โดยเฉพาะ ชิ้นเล็บคือไปเจอเนื้อนะ
ประกอบกับการสอบสวนครูสาวอย่างละเอียด
ครูสาวให้การว่าคนร้ายประกบข่มขืนเธอจากด้านหลัง
โดยคนร้ายใช้ผ้าคลุมศีรษะตัวเองและคลุมศีรษะของเธอด้วย
ใช้วัตถุอะไรบางอย่างจี้ที่เอว
ห้ามเธอหันหน้ากลับมาข้างหลัง
และถ้าไม่ยอมเชื่อฟังคนร้ายบอกว่าจะยิงให้ตาย
หลังจากเสร็จกิจแล้วนะคะคนร้ายขโมยเงินไปหกพันบาท
พนักงานสอบสวนเรียกนักการพานโรงของโรงเรียนแห่งนี้หกคน
มาสอบขยายผลและส่งชิ้นเนื้อเป็นชิ้นเล็บ
หลักฐานอื่นของแต่ละคนไปตรวจที่กองพิสูจน์หลักฐาน
ตอนที่ตำรวจหลังจากที่ดูหลักฐานแล้วก็เปิดเผย
บอกว่านายจารึกที่จับไปวันแรกคนแรก
ครูสาวยืนยันชัดเจนว่านายจารึกเป็นคนลงมือข่มขืน
แต่ผลการตรวจ ดี เอ็น เอ มันยังไม่ออกมานะคะ
แต่พันโรงคนที่สองกลับไปเจอดีเอ็นเอ
ซึ่งอาจจะเชื่อได้ว่าคดีนี้มีนักการพันโรงสองคน

ก็ส่งทั้งสองคนนั่นแหละไปฝากขังที่ศาลเรียบร้อยค่ะ
ตอนนี้รอหลักฐานเพิ่มเติมค่ะ